นี้เจ้าของร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดตราดเธอบอกว่าต้องสวมบทบาทแอคชั่นในชีวิตจริง
เพราะว่าเจ้าตัวนี้โผล่มา

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นช่วงสองทุ่มในคืนวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เอง
ออกมาทางเนี่ยตู้แช่เครื่องดื่มแบบที่เราเห็นกันอยู่แล้วก็เลื้อยมาตรงที่ตัวเขานั่งอยู่
ตรงแถวเคาน์เตอร์หลังจากนั้นมันชู
ขึ้นมาขู่ฟ่อฟ่อเลยจ้า ตกใจทำอะไรไม่ได้กระโดดหนีก่อนเลยเอาตัวรอดก่อนเลยซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นวิธีที่ถูกต้องแต่ต้องตั้งสติด้วยนะ ทีนี้พอตั้งสติได้ปั๊บโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก่อนให้มาช่วยจับงูตัวนี้ออก ว้าย ค่ะ
เพราะงูมันเหลือยซุกเข้าไปข้างใต้พื้น

ใช้เวลาจับงูตัวนี้เป็นชั่วโมง

สุดท้ายจับมาได้เอามาดูตกลงเป็นงูอะไรยังไง

ความยาวกี่เมตรคุณชนะ

คำตอบนี้คือคำตอบที่จะชี้ชะตาชีวิตคุณนะ
คำตอบนี้คือคำตอบที่จะตัดสินว่าคุณจะได้

จะได้นั่งเก้าอี้ตัวนี้ต่อไปหรือเปล่า
หรือจะต้องเปลี่ยนพิธีกรชาย
งูตัวนี้ยาวกี่เมตรตอบค่ะ
ผมไม่ตอบได้ไหมครับ ถ้ามันมีผลต่อหน้าที่การงานขนาดนี้
ไม่ได้คุณต้องตอบนี่มันเป็นการเป็นงานของคุณ

ตัวใหญ่มากนะคะแต่เจ้าหน้าที่เขาจับได้เรียบร้อยแล้ว
ก็เดี๋ยวเขาก็จะเอางูจงอางตัวนี้ใส่ถุงกระสอบ
แล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในพื้นที่ห่างไกล

โถเขาก็ต้องหาช่างมาทำการเก็บให้เหมือนเดิม
ก็ถูกแต่ว่าก็ลื้อไปแล้ว
อาจจะต้องใช้เวลาในการมาทำเพิ่มเติม

จริง ต้องเจอตัว